บอกว่าเป็นการเปิดฉากปีใหม่มาด้วยความร้อนแรง
ตั้งแต่บอกว่าประกาศมอบคารมายให้หนึ่งโหล

ล่าสุดก็ได้ปิดฉากความรักกับคุณแอมพีรวัตร
หก ปีที่ผ่านมาก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะ
ดูเหมือนบทสรุปของความรักระหว่างหยกธัญการและอดีตหวานใจแอมพีรวัตรค่ะ

เพราะว่าล่าสุดหยกธัญการค่ะที่ปิดปากเงียบเรื่องนี้อยู่นาน

บอกว่าที่ผ่านมาไม่มีคำอธิบายใดจากฝ่ายชาย
มีเพียงคำต่อว่าแล้วก็เอ่ยปากขอยุติความสัมพันธ์ก่อน

แล้วก็เสียดายเวลา หก ปีที่ผ่านมา
ที่เคยคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน
ก่อนจะเผยว่าบทสนทนาผ่านไลน์ของแอมและพีพี

แต่ว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยออกมา
แล้วก็ขอบอกว่าขอจบเรื่องทุกอย่างเอาไว้แค่วันนี้
โดยจะไม่พูดถึงฝ่ายชายและนักแสดงสาวรุ่นน้องอีกนะคะ

ก็ดูเป็นหนังคนละม้วนเลยล่ะกับที่ฝ่ายชายพูดไว้
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพูดไม่ตรงกันยังไง
ไทยรัฐบันเทิงของเราตัดสลับมาให้ฟังกันประโยคต่อประโยคค่ะ
ผมเนี่ยคุยจริงแต่มันไม่มีอะไร
ครับเพราะว่าผมเนี่ยถ้าผมเป็นเสือผมจะต้องเป็นเสือที่ไม่เห็นร่องรอยถูกไหมครับ
ฉะนั้นผมบริสุทธิ์ใจนะครับข้อความทุกข้อความ ผมพิมพ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
สามสิบ หยกก็ได้เห็นข้อความ ก็เลยทำให้หยกได้โพสต์ไอจีลงไป
แบบนั้น คือหยกทราบค่ะว่าข้อความที่หยกโพสต์ลงไปเนี่ยมันเป็นคำ
ที่ไม่สุภาพ แต่ณอารมณ์ตอนนั้นหยกรู้สึก
ว่ามันมันมันแน่นนะคะมันมันหมดความอดทนแล้วจริงๆค่ะ กับหยกตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงอะคะ เคลียร์กันหรือยัง เคลียร์กับหยกว่ายังไงอะคะ ดีครับ เรียบร้อยครับ คือผมอันนี้ผมไม่ได้

คุยกันอย่างชัดเจนปีใหม่เขาก็ทำการ์ดทำอะไรให้กันดีนะครับ

ยกเขาคลายแบบว่าโมโหใคร คลายความสงสัยในตัวเราหรือยัง ก็

ตั้งแต่เกิดเรื่องหลังจากที่หยกได้โพสต์ไอจีลงไปแล้วนะคะ
เราได้คุยกันแค่หนึ่งครั้ง
โดยที่เขาโทรมาแล้วก็ตอบว่า

แล้วหลังจากนั้นเขาก็เป็นฝ่ายที่ขอยุติความสัมพันธ์ก่อน
จนผ่านไปครบสิบวัน
เขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์
เพื่อที่จะให้มาบอกหยกว่าให้หยกเนี่ยพูดไปในทิศทางเดียวกับเขา
ซึ่งหยกรู้สึกว่าหยกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาพูดเรื่องที่ไม่จริง
ไม่มีใครให้อภัยใครนะครับทุกคนมันเคลียร์กันลงตัว
คือจบกันด้วยดีครับขอบคุณนะครับพี่

หยกขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่าง
พี่หยกคะเรียกว่าครั้งนี้ถือว่าจบกันไม่สวยเลยไหม ไม่สวย
แต่นะตอนนี้หยกบอกเลยว่า
เป็นเพื่อนกันก็ยังไม่พร้อมค่ะ
จุกปะล่ะเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่พร้อม
คนหนึ่งบอกเจ็บแบบจบแบบแฮปปี้ ก็ฟังกันไปชัดแล้วนะคะ
แต่ที่โดนถล่มหนักแบบไม่ให้พักยก
นั่นก็คืออินสตราแกรมส่วนตัวของฝ่ายชายแอมพีรวัตรนี่แหละ
ซึ่งชาวเน็ตนะคะเขาแฮสแท็กทีมหยกเข้าไปกระหน่ำกันแบบยับเยินเลยทีเดียว
จนถึงขนาดที่เจ้าตัวมีการโพสต์ภาพคอมเมนต์ของฟอลลอเวอร์บางคน

บอกว่าชาวเน็ตคนไหนที่มาล่วงเกินบุพการีของเขาอาจจะเจอบทลงโทษทางกฎหมาย
ขณะที่เหล่าฟอลลอเวอร์เองก็ตอบกลับแบบเผ็ดร้อนเช่นเดียวกัน
ก็ไม่ได้มีใครกลัวใครกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานนี้
เมื่อวันที่แอมให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยวันเสาร์นะฮะ
บอกว่าอยากด่าอะไรก็ด่าให้จบด่าวันนี้แล้วกัน
แล้วด่าวันเดียวนะขอแค่วันนี้วันเดียว
ชาวเน็ตก็เลยจัดให้จ้ะจัดให้ทั้งวันเลยแล้วก็ลามมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบนะ
ส่วนคู่กรณีอย่างน้องพีพีเนี่ยก็โดนเหมือนกันบอกว่าอยากจะดับใช่ไหม
ดังได้ครั้งหนึ่งต่อไปนี้ผลงานของเธอทุกอย่างแฟนคลับแอนตี้หมดแล้ว
ทีมหยกมาแรงมากสตรองมากจริง